ท่านผู้ชมครับเราไปต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับที่กำแพงเพชรนะครับมีชาวบ้านที่กำแพงเพชรเขาลือกันเกี่ยวกับอาถรรพ์ของปู่หลักบ้านนะอาถรรพ์ปู่หลักบ้านตรงนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าโอ้โหทำชาวบ้านเสียชีวิตกันแบบ๖ศพภายใน๑๓วันนะคุณเขียนมาสอนคือเรียกว่า๒วันคนสองวันคนอ่ะถ้านับตามวัน
ญาติญาตินะครับ เสียชีวิตอย่างกระทันหันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเรื่องนี้ ไม่เชื่อก็ต้องอย่าลบหลู่นะฮะ พอไปดูรายชื่อของทั้งหกศพเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวกับโรคชะลานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุ คือในหกศพเนี่ย
อายุน้อยที่สุดนะหกสิบสามปีอืมมากที่สุดเนี่ย
คือเก้าสิบปีนะครับโดยเชื่อว่า
อาจเป็นเพราะศพที่สามนะฮะ
ที่เผาในวันเสาร์ก็คือวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเป็นวันต้องห้าม
ตามความเชื่อของทางพื้นที่ทางถิ่นภาคอีสานในหมู่บ้านนั้นนะฮะ
เนื่องจากการเผาศพในวันดังกล่าวเนี่ยมันจะขัดต่อกฎข้อห้ามของปู่หลักบ้าน
หรือว่าสารหลักบ้านนะที่เป็นสารที่อยู่ประจำหมู่บ้านนะครับ
กฎข้อห้ามเนี่ยประกอบด้วยก็คือห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ในหมู่บ้าน
ถ้าตรงกับวันเสาร์อย่างวันเสาร์ที่ห้ากันยาที่ผ่านมา
กฎข้อห้ามนี้มาจากการทำพิธีตั้งปู่หลักบ้านนะครับ
โดยเมื่อหลายสิบปีก่อนชาวบ้านนิมนต์พระรูปหนึ่งมาจากทางภาคอีสาน
มาทำพิธีตั้งเสาปู่หลักบ้านทั้งสี่ทิศ
เพื่อปกป้องคุ้มครองให้กับชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
พิธีกรรมก็จะมีการสวดสามคืนนะครับหลังจากนั้นจะโยงสายสินจากปู่หลักบ้าน
ไปยังบ้านของชาวบ้านแล้วก็ทุกคนที่เข้าร่วมพิธี
ซึ่งทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะฮะ
ที่ผ่านมาก็มีคนฝ่าฝืนนะครับเนื่องจากเหตุผลที่หลากหลาย
อย่างเช่นเวลาของการชาปนกิจศพเขาก็ต้องเป็นไปตามเวลาที่เขาพร้อมด้วยนะครับ
บางคนก็ลูกหลานก็จะต้องไปทำงานอย่างนี้ จะกลับมาได้ก็เสาร์อาทิตย์อย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้เผาศพวันเสาร์บางทีเขาก็ลำบากนะ
แต่บางคนก็เงินทองไม่พอมันก็จำเป็นต้องเผาวันเสาร์แล้ว
ไว้นานกว่านี้ไม่ได้แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อไขข้อข้องใจนะครับทีมข่าวของเราก็ไปหาญาติของศพที่สามที่ไปเผาวันเสาร์ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีต่ออีกสามศพเป็นหกศพในสิบสามวันเนี่ย
ว่าเออมันผิดกฎข้อห้ามของปู่หลักบ้านมันเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร
ได้คุยกับลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตศพที่สามของหมู่บ้านนะครับ
เธอบอกว่าเธอไม่ตั้งใจนะฮะที่จะฝ่าฝืนกฎข้อห้ามของสารหลักบ้านปู่หลักบ้าน
ก่อนเผาก็สอบถามชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าเออเผาได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านบอกว่าก็เผาได้นะแต่ก็ทำพิธีเผาหลอกไปก่อนก็ได้
พอถึงเวลาแห่ศพจะมาเผาก็ทำเหมือนเผาหลอกให้ชาวบ้านเนี่ย
จะได้รู้สึกเหมือนกับไม่กังวลมากนะครับ ทำให้เกิดการเสียชีวิตต่อเนื่องอะไรอย่างนี้
ได้ไม่กังวลกันเธอก็รู้สึกเสียใจเพราะเหมือนกับเป็นต้นเหตุการณ์ตายติดต่อกัน
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ดื้อรั้นจะเผาแต่ทุกอย่างจัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ส่วนตัวมองว่านอกจากการเผาผิดกฎแล้ว คิดว่าการที่ตั้งเมนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้
เพราะปกติเมนจะตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแต่เมนที่วัดที่นี่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ
บอกว่าทำคนเอาเขาไม่ทำลืม

บอกว่าไม่ได้ไม่มีใครรั้นหรอก คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดหนองกอง
เพราะว่าวันนี้มีพิธีเผาศพนายสุรินศพที่สี่นะคะ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสงกรานธานีกุลอายุเจ็ดสิบปี
ก็เป็นคนเท่าคนแก่ของในหมู่บ้านหนองกองค่ะ
บอกว่าเชื่อว่าการเสียชีวิตของนายสุรินน่าจะมาจากอาถรรพ์ปู่หลักบ้าน
เพราะก่อนที่นายสุรินจะเสียชีวิตนายสุรินเดินทางไปช่วยงานนางล้วนศพที่สาม
คือไปช่วยสร้างปราสาทให้คนตายคือตามประเพณีของชาวบ้านภาคอีสานนะคะ
ก็คือต้องสร้างบ้านให้กับผีให้วิญญาณอยู่
ตอนกำลังขี่รถกลับบ้าน ประสบอุบัติเหตุคือรถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนกับรถบรรทุกแตงโมจนได้รับบาดเจ็บ
ตอนที่ชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะ นายสุรินถามหาคนซ้อนท้าย ว่าคนซ้อนเป็นอะไรไหม
ชาวบ้านก็ตกใจค่ะ ตกใจเพราะว่าไม่ได้มีใครซ้อนมาเลย นายสุรินมาคนเดียว
จากนั้นนายสุรินก็เสียชีวิตก็เลยเชื่อว่าการที่มีคนตายติดต่อกันหลายศพอาจจะเกิดจากอาถรรพ์ปู่หลักบ้าน
เรื่องของตัวตายตัวแทนลักษณะแบบนี้นะคะ
คนที่ตายนี้มาทำทำงานที่บ้านศพเขาก็จะกลับบ้านไง จะกลับบ้านพอดีก็รถชนตายเลยตายกับที่เลยไม่ได้ไปเลยเลย
เขาก็เอาศพไปโรงพยาบาลนั่นแหละซ้อนนะเก็บไหมคนที่คนที่ตายนี่นะเขาบอกว่า คนที่ซ้อนท้ายมานะเก็บไหมแต่ที่จริงไม่มีใครมาไม่มีใครซ้อนแกเลยแกไปคนเดียว
ถ้าว่าผิดกฎเขาก็จะเอาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ตายไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ห้าคนหกคนสามห้าคนแก บ้านนี้ตายตายบ่อย
ทีมข่าวของเราไปต่อค่ะไปงานศพศพที่ห้าค่ะศพของนายสุพลคักมารสี
วันนี้มีการสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายนะคะทีมข่าวได้คุยกับนายพุทธราชลูกชายของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคืนที่พ่อจะตายอะค่ะยังนอนคุยกับพ่ออยู่เลยแล้วพ่อแข็งแรงนะคะ
ไม่มีทีท่าว่าจะเสียชีวิต ไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
คือพ่อเนี่ยไปช่วยงานศพทุกศพก็เลยเชื่อว่าที่ตายเพราะอาถรรพ์ปู่หลักบ้าน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เรื่องของตัวตายตัวแทนเอาชีวิตใครไปเนี่ยไม่เคยเชื่อ
แต่ตอนนี้เชื่อค่ะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็สูญเสียแฟนเพราะอาถรรพ์ปู่หลักบ้าน
แล้วก็มาเสียพ่อไปอีกตอนนี้รู้สึกโกรธอยากถามว่าคนอื่นเยอะแยะ
มาเอาพ่อผมไปทำไมทำไมต้องเอาคนในหมู่บ้านไปเยอะขนาดนี้
เกิดกับตัวเองก็เชื่อ สองครั้งแล้วผม

มากับเพื่อนทางตรง ตรงนั้นมันเขาจะไปเล่นมวยเล่นสนุกคนเยอะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลยพี่แต่เป็นทางตรง
นิดเดียวถ้าเป็นเขาถ้าเป็นสารออกไปผมก็โกรธทำไมคนอื่นเยอะแยะ ทำไมต้องพ่อผม ทำไมต้องมาเอาคนในหมู่บ้านเยอะแยะขนาดนี้พ่อเลย ถ้าเขาแต่ผมก็อยากเจออยู่เหมือนกันนะว่าทำไมต้องมา
คือที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่อนะคะเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของปู่หลักบ้านนะคะ
วันนี้ชาวบ้านก็เลยประชุมหารือกันว่าวันอาทิตย์จะทำพิธีสูดถอนขอขมาปู่หลักบ้าน
เพื่อขอโทษขอโพยถ้าหากว่าคนในหมู่บ้านทำผิดกฎข้อห้าม
นำมาซึ่งการเสียชีวิตของหลายคนในหมู่บ้านลักษณะแบบนี้นะคะ
มีเรื่องของโรคประจำตัวมันอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะ